เรือผีที่บอกว่าเรือผีเนี่ยเพราะว่าเรือลำนี้เหมือนกับเรือร้างคือไม่มีใครอยู่ไม่มีอุปกรณ์ใดๆแต่จู่ๆนะคะปรากฏว่าเรือที่ไม่ปรากฏสัญชาติเนี้ยมาโผล่ลอยอยู่ที่กลางทะเลอ่าวไทยค่ะห่างจากทางชายฝั่งด้านจังหวัดนครศรีธรรมราชไปยี่สิบแปดไมล์ทะเลแล้วล่าสุดเนี่ยปรากฏว่าคือน้ำทค่ะะลักเข้าเรือจนเรือจมทีนี้เจ้าหน้าที่เขาก็เลยต้องเร่งมาสกัดคราบน้ำมันที่มันไหลออกจากตัวเรือด้วยนะคะทหารจากกองทัพเรือภาคสองนำกำลังไปตรวจ
อผีปริศนาที่ลอยลำอยู่กลางอ่าวไทย ใกล้แท่นขุดเจาะน้ำมันเชฟรอนค่ะ ห่างจากเกาะสมุยไปทางตะวันออกเฉียงใต้ประมาณ เจ็ดสิบ ไมล์ทะเล เรือผีปริศนาลำนี้ความยาว แปดสิบ เมตร คาดว่าเป็นเรือบรรทุกสินค้าขนาดใหญ่ แต่ว่าตรวจสอบแล้วไม่มีหมายเลขเรือ เลขท้ายเรือก็ถูกลบออก มีตัวอักษรภาษาจีนและภาษาอังกฤษนะคะ ไม่มีสมอและก็โซ่สมอเรือ ไม่มีลูกเรือและอุปกรณ์ ไม่มีสินค้าในระหว่าง และปรากฏว่ามี

แต่ผลจากการสูบน้ำออกก็เลยทำให้เรือผีปริศนาลำนี้ยังทรงตัวได้ดียิ่งขึ้นนะคะ
เช้าวันนี้พลเรือโทสุนทรคำคล้ายผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาคสองค่ะ
ก็ได้มอบหมายให้พลเรือตรีสุรศักดิ์ประธานวรปัญญา รองผู้บัญชาเอ่อ
รองผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาคสอง
บูรณาการหน่วยในโครงสร้างร่วมแล้วก็ส่วนที่เกี่ยวข้องเข้าตรวจสอบเรือ
รับเรือเข้าฝั่งแล้วก็จะต้องติดตามหาเจ้าของเรือต่อไป
เบื้องต้นนะคะจากเบื้องต้นเลยเนี่ยเขาคาดว่าน่าจะเป็นเรือสัญชาติจีน

ขณะเดียวกันกองทัพเรือภาคสองตอนนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบร่องน้ำลึกด้วย
เพราะว่าต้องตัดสินใจว่าจะลากเรือเข้าฝั่งที่ดอนศักดิ์หรือว่าที่สมุย
ระหว่างนี้ก็ส่งเรือแล้วก็กำลังเข้าไปสูบน้ำภายในเรือออกก่อน
เรือจะได้ไม่จมลงสู่ทะเลนะคะ สำหรับการตรวจสอบล่าสุดเนี่ยมีรายงานว่า
เรือมีรอยรั่วอยู่หลายจุดเลยค่ะน้ำทะลักเข้าในตัวเรือ
วกกับสภาพคลื่นลมในทะเลทำให้เรือลำนี้คือจมลงในทะเล
จุดที่เรือจมลงอยู่ห่างจากอำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราชไปประมาณ ยี่สิบแปด ไมล์ทะเล
ซึ่งจุดที่เรือมันจมลงไปค่ะพบว่ามีคราบน้ำมันเจือจาง
ก็เลยคาดว่าน่าจะเป็นน้ำมันจากห้องเครื่องเรือเนี่ยแหละที่ไหลออกมา
คราบน้ำมันลอยเหนือผิวน้ำเป็นบริเวณกว้างในรัศมีห้าร้อยหลานะคะ
อันนี้เป็นปัญหาปวดหัวมากเรื่องของเรือจมแล้วเกิดคราบน้ำมันรั่วออกมาเนี่ย
ตอนนี้เขาบอกว่าทราบชื่อเรือแล้วค่ะคร่าวคือเรือเป็นเรือ
ฟินฉุยหยวนนะคะ แล้วก็ใช้เรือหลวงตาปี แล้วก็เรือหลวงท้ายเหมือง ที่อยู่ระหว่างการดำน้ำสำรวจพื้นที่ที่เรือจมเนี่ยมาผูกทุ่นไว้กับเรือเอาไว้ก่อนแล้ว แล้วก็ประสานไปยังบริษัท
น้ำมันนำทุ่นมาวางล้อมจุดที่เรือจมคราบน้ำมันมันจะได้ไม่ไหลไปตามกระแสน้ำแล้วก็เดี๋ยวต้องมากำจัดคราบน้ำมันเนี้ยค่ะ
ไม่ให้ส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศทางทะเลด้วยนะคะ อืม อืม แต่คำถามคือ
มายังไง ค่ะแล้วไปไหนกันหมด คนบนเรือไม่ อ๋อ